ส่วนปัญหานักเรียนนักศึกษาที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาท
จนนำไปถึงความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเป็นจำนวนมากนะครับ
โดยที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้
แม้ว่าผู้ที่รับผิดชอบจะมีมาตรการเด็ดขาด

ทำให้ล่าสุดครับหัวหน้าคณะคอสชต้องใช้อำนาจ
ตามมาตรา สี่สิบสี่ ออกกฎหมาย
ผู้ปกครองต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบ
และดูแลพฤติกรรมลูกหลานของตัวเองครับ
โดยคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ในเรื่องนี้มีความยาวทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ
เริ่มจากให้พนักงานเจ้าหน้าที่แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีอำนาจกักตัวนักเรียน
และนักศึกษาที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เตรียมการเพื่อก่อเหตุดังกล่าวเป็นการชั่วคราวไม่เกิน หก ชั่วโมง

ผู้บริหารโรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาบิดามันดาหรือผู้ปกครองแล้วแต่กรณี
ข้อที่สองครับกำหนดให้บีดามันดาหรือผู้ปกครอง
ต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอน
และยับยั้งพฤติกรรมที่ไม่ดีของเด็กและเยาวชน
ที่เป็นนักเรียนและนักศึกษาที่อยู่ในความปกครองดูแลของตน
รวมทั้งต้องปฏิบัติต้องไม่สนับสนุนหรือปล่อยปลาละเลย
ให้เด็กและเยาวชนที่เป็นนักเรียนและนักศึกษา
ในปกครองร่วมกลุ่มเพื่อก่อเหตุ
หากพบเด็กและเยาวชนที่เป็นนักเรียนและนักศึกษารวมกลุ่ม

ให้ถือเป็นความรับผิดชอบของบิดามารดาหรือผู้ปกครองของเด็กนะครับ
ข้อที่สามนะครับผู้ใดที่ยุโยงส่งเสริมช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุน
ให้นักเรียนหรือนักศึกษาฝ่าฝืน
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท

เป็นเหตุให้นักเรียนหรือนักศึกษาไปก่อเหตุทะเลาะวิวาท

ผู้นั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท

และหากเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตเพราะการทะเลาะวิวาท
หรือทำร้ายร่างกายผู้นั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท

และสุดท้ายข้อสี่ครับกำหนดให้โรงเรียนและสถานศึกษามีหน้าที่จัดให้มีกิจกรรม
ในการแนะแนวเพื่อตอบสนองต่อการแก้ไขปัญหานักเรียนและนักศึกษาทะเลาะ
โดยร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งกวดขันและเร่งจัดทำมาตรการเพื่อป้องกัน
และแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักเรียนและนักศึกษาให้เป็นรูปธรรม
เพื่อเป็นการลดปัญหาสังคมโดยเร่งด่วนครับ